เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพทั้งสองท่านนะครับ
ขออีกนิดก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับ
ต้องยิ้มสักหน่อยนะครับยิ้มพิชิตความเครียดนะครับ

ใช่ครับ ผมและก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

ต้องมีการออกกำลังกายสักหน่อย
ออกกำลังกายแบบไหนไปดูเด็กกลุ่มนี้กันครับ
เชิญชมได้เลยครับ
ดูสบาย แล้วก็มาออกกำลังกายกันครับ เต้นแบบนี้แหละครับ ออกกำลังกายที่คุ้มค่าที่สุด ก็คือการกระโดดเชือกแบบนี้อ้าวเด็กๆ

ดตาม งานนี้หุ่นสวยแน่นอน ว้าว เดี๋ยวฉันหน่อยสิ จะรีบไปไหนพวก

ถ้านายท้ามาเราพร้อมต่อสู้
เอ้าขอแลกหมัดเลย
เฮ้ยนี่จะทะเลาะกันหรือจะเต้นรำกันแน่ครับ

เอาให้แน่จะกินหรือจะนอน

นี่แหละ นอนขี้เกียจแบบนี้
จะไปจับหนูได้ไหมหนอ
เดี๋ยวก็เป็นแมวติดอาหารเม็ดสลอกขอบอก
รักเกิดจากใจแต่ปากไม่กล้าบอกแม่

ไม่ต้องไปหลอกไปเล่นกับคุณแม่ไก่แบบนี้

นี่แหละครับคุณผู้ชม
ที่มีคนบอกว่าหมาหยอกไก่
หยอกแบบนี้อย่าหลงกัดคอแม่ไก่นะครับน้องหมา

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ